คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
คือภรรยาเนี่ยนะคะสามีติดการพนันภรรยาขอหย่า
สามีเนี่ยขู่เอาไว้นะคะบอกว่าถ้าหย่ากันจากนี้ไป
ชีวิตจะไม่มีความสุขแต่ว่าปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ย
สามีกลับมา มาแทงภรรยาเสียชีวิต
และแม่ยายได้รับบาดเจ็บค่ะ
เช้ามืดวันนี้เองนะคะที่ตำรวจไปที่บ้านหลังนี้ที่หมู่เจ็ด
อำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยา
แล้วผู้เสียชีวิตก็คือนางสาววิรัญญาหรือว่านางสาวตาน
ถูกแทงสามแผลที่หน้าอกแล้วก็ต้นคอเสียชีวิตค่ะ
มีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงก็คือนางสาวบุญชู
เป็นแม่ของผู้ตายนั่นแหละนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือเป็นลูกเขยชื่อว่านายวีรพงศ์แก้ววงบนนะคะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีลูกชายอายุแปดขวบกับเก้าขวบ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็คือเห็นพ่อทำร้ายแม่
นะคะนายวีรพงศ์เนี่ยนะคะแม่ยายเล่าให้ฟังบอกว่าก็คือทะเลาะ กับลูกสาว
เรื่องปัญหาติดการพนันแล้วบังคับให้ให้ให้ภรรยาเนี่ยเบิกเงินหลายครั้งเลย

ลูกสาวทนไม่ไหวขอเลิก
ตอนนั้นก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพวังน้อย
ก็ยังข่มขู่อาฆาตไว้บอกว่าจะหนีก็หนีไปให้ตลอด
แต่ชีวิตจากนี้ไปจะไม่มีความสุขสงบ
ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาจบลงด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคาดว่าน่าจะเป็นตอนก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
เขาปีนรั้วบ้านออกไปตอนประมาณตีห้ายี่สิบนาทีนะคะ
ปีนออกไปทางรั้วหน้าบ้านแล้วก็ไปขึ้นรถเก๋ง

หลังจากนั้นก็ขับรถคันนี้ค่ะหลบหนีไป
ซึ่งถ้าไปคุยกับเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่า
เขาได้ยินเสียงนางเสาตานผู้เสียชีวิตเนี่ยกรีดร้องโหยหวน
ดังมากเลยสักพักหนึ่งแล้วมันก็เงียบไป
ก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
ก็พยายามโทรหาแม่ของผู้ตายที่อยู่ในบ้านด้วยกันนี่แหละ
แต่ก็ไม่มีใครรับสายเขาก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจ
จนกระทั่งมารู้ทีหลังว่ามีคนเสียชีวิต
แล้วคนที่ทำเนี่ยก็คือลูกเขยของบ้านนี้ซึ่งฆ่าภรรยา
แล้วก็ตีศีรษะของแม่ยายจนสลบ
คือแม่ยายก็สลบก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์

เพราะว่าก็ดูรักใคร่กันดีไม่เคยเห็นทะเลาะกัน
ทุกอาทิตย์กลับมาจากที่ทำงานที่ปราจินบุรี

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
ตรงนี้ เห็นผู้ชายเดินออกมา เขาไปเขาแล้วแหละ เร็วแล้วไปขึ้นรถ รถรถที่เขาเอาไปแล้วไปจอดรอ
อ่าแล้วรถเก๋งคันที่ผู้ก่อเหตุขับออกไปเนี่ย

จอดทิ้งไว้ที่หน้าธนาคารออมสินสาขาวังน้อยค่ะ
ตำรวจตอนนี้ออกหมายจับนายวีรพงศ์แล้วค่ะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและบุกรุกในยามวิกาล
สาเหตุก็เน้นไปที่ปัญหาในครอบครัวนะคะ
เพราะว่าคนทำก็มีปัญหาหนี้สิน
การพนันทำให้ถูกไล่ออกจากบ้าน

แล้วก็เคยมีการขู่อาฆาตไว้ด้วย
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ